แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาที่มีการชุมนุมของกลุ่มรัศดรเกี่ยวเรื่องการปฏิรูปสถาบันที่วันนี้มายื่นหนังสือเนี่ย
ก็มีประชาชนที่เขาออกมาชุมนุมแล้วก็แสดงพลังเพื่อปกป้องสถาบันนะครับ
อย่างที่นครราชสีมาวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีทั้งอดีตนักร้องดังอย่างอุหฤทัยนะฮะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตพระพุทธอิสระด้วย
รวมตัวกันที่พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้าบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ
เดินรณรงค์สำนึกรักประเทศไทยและปกป้องสถาบัน
โดยได้เดินไปตามถนนรัชดำเนินนะครับเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนออกมาปกป้องสถาบัน
แสดงออกถึงความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เดินรณรงค์นะครับ
กลุ่มประชาชนปกป้องสถาบันก็ได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปตามถนนนะครับ
จนกระทั่งไปหยุดที่บริเวณหน้า และก็ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าลานย่าโมนะครับ
มีการกล่าวคำปฏิญาณร่วมกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนผู้ว่ามารับหนังสือนะครับ จากนั้นก็
มีการเปล่งเสียงตะโกนคำว่าทรงพระเจริญนะครับ
ในกิจกรรมมีการปราศัยเกิดขึ้นด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปลาใสบนเวที
เนื้อหาก็คือเชิญชวนให้คนไทยทุกคนออกมาปกป้องสถาบัน
โดยมีนายแพทย์วรงค์นะครับแล้วก็อู้หฤทัยที่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ
หลังจากการปราศัยนะครับ บอกว่าชื่นใจที่เห็นคนโคราชออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันเป็นจำนวนมาก
หลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมใหญ่อีกครั้งในวันที่ห้าธันวาคมนะครับ
ซึ่งอูหารุทัยได้กล่าวถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลด้วยนะครับ
ที่มีการเรียกร้องจากทางกลุ่มรัศดรนะครับบอกว่ามีองค์กรจากนอกประเทศเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยที่มีไว้เพื่อคนไทย
การตีสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อ่อนแอ นั่นคือทำให้ประเทศชาตินั้นอ่อนแอ แล้ว ก็ให้คน ไทยนั้น เกลียด ชัง กัน เมื่อคนไทยเกลียด ชัง คนไทย แตกแยกกัน ประเทศชาติก็ อ่อนแอ นี่ มัน ใช้ เขาเรียกว่า hybrid war นะคะ สถาบันแห่งการอยู่ร่วม กันอย่างฉันพี่ฉัน น้อง ไม่ เอา เปรียบ ซึ่งกัน และกัน จะเห็นได้ว่าในหลวง รัชกาลที่ เก้าเราของเรานะครับ ท่าน ได้พร่ำ สอนให้เรารักกัน แต่ทุนนิยมสอ นให้ เราเอา เปรียบ
รียกว่าทฤษฎีสมคบคิด Hybrid War หรือทฤษฎีสม
ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพทุกคนมีเสรี
แล้วแปลกใจไหมล่ะทุกคนแปลกใจไหมว่ามันเกิดจากอะไร
เรายังไม่ต้องมาพูดเรื่องปฏิวัติอันนั้นน่ะคนมันฆ่ากันเป็นสิบปี
ทหารมันถึงออกมา ทหารเขาถึงออกมาเพราะว่าเขาต้องการยุติความขัดแย้ง
และเพื่อให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมันเดินไปได้คุณก็ต้องเห็นโครงสร้างพื้นฐาน
คอร์รัปชันโครงการเนี่ยมันก็ล้มพับไป

มันก็มีช่วงที่คุณอุฮารุทัยเนี่ยขึ้นไปปราศัยครับมันก็มีความวุ่นวายที่เกือบจะวุ่นวาย
เกิดขึ้นเล็กน้อยนะฮะมีกลุ่มเยาวชนสักสิบคนครับมานั่งสังเกตการณ์แล้ว
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกการปราศัยของคุณอุหฤทัยนะครับก็มีเยาวชนชายคนหนึ่ง
นำกระดาษฝากล่องสีน้ำตาลเขียนข้อความมานะฮะเขียนข้อความบอกว่าปฏิรูป
ไม่ใช่การล้มล้างประมาณอย่างนี้นะครับนี่ฮะอยู่บนชั้นสองของร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม
ก็เลยมีการโตเถียงกันเล็กน้อยนะฮะสักยี่สิบนาทีฮะตำรวจต้องขึ้นไปห้ามนะครับ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะครับไม่ได้มีอะไรบานปลายเกิดขึ้นนะฮะ ของน้องผู้หญิงคนนี้ครับแล้วก็ ใช้วาจารุนแรง
แบบข่มขู่แบบจะตบผมอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ชูป้าย ไม่ได้เข้าไปคุกคามหรือว่าอะไรด้วย ใช่ครับ แล้วเขาก็ตะโกนตะคอกอย่างเดียวเลยครับแบบจะใช้ความรุนแรงอย่างเดียวเลยผมไม่เข้าใจว่าเขาอ่านป้ายไม่ออกหรือเปล่าว่าปฏิรูปมันไม่เท่ากับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ คือเราก็อยู่ที่ของเรา ส่วน

ทุกผู้ชมครับ เห็นคุณโคราชแสดงพลังอย่างนี้เป็นไง
ก็ภูมิใจนะภูมิใจที่เห็นลูกไทยทุกคนมีความตระหนักระลึกรู้ถึงภัยที่เกิดขึ้น
แผ่นดินโดยเฉพาะภัยที่เกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แดดร่มลมตกเรามานั่ง คุยกัน
พูดถึงปัญหาของประเทศไทยปัญหาของ
สิ่งที่ทุกคนคนไทยจะต้องตระหนักรู้แล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหา
นั่นก็คือภัยที่เกิดขึ้นกับสถาบัน

แล้วเราก็จะเดินทางไปแบบนี้

วันต่อไปก็ไปศรีสะเกษ
ไปในเขตหมู่บ้านเสื้อแดงเก่า

จับเข่าพูดคุยกับพวกเขา แล้วก็
พากัน นำเอามวลชนไปแสดงพลังในวัน
วันนี้จะสู้เพื่อในหลวง
จะสู้เพื่อวงจักรีของพวกเราสู้ไปด้วยกัน
มีแล้วหลวงพ่อหลวงรอเก้า ขออนุญาตบอกคำเดียวครับสูง
นี้ฉันก็เดินทางมาเป็นกำลังใจให้ แล้วเราก็จะไปทั่วประเทศไปแบบนี้ทั่วประเทศ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงตอนสิบแปดนาฬิกานะครับ ค่ะ
เมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่
นามกลุ่มไทยพักดีเชียงใหม่และชมรมคนรักในหลวงเชียงใหม่
ใส่เสื้อสีเหลืองถือทงชาติและพระบรมชายลักษณ์
จัดขบวนออกเดินเท้าจากหน้าจวนผู้ว่าไปตามถนนท่าแพร
มุ่งหน้าลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพรอำเภอเมืองนะคะ
จัดกิจกรรมแสดงพลังปกป้องสถาบันตลอดเส้นทางก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
เชิญชวนประชาชนชาวเจียงใหม่ออกมาร่วมปกป้องสถาบันไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพ
ก็มีการเปิดเวทีให้ประชาชนได้ออกมาแสดงความรู้สึกต่อสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ
รวมทั้งปลุกพลังเงียบให้ออกมาร่วมกันต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ร่วมกันร้องเพลงรักกันไว้เถิดเพลงชาติ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
กิจกรรมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
มีตำรวจสพเมืองเชียงใหม่มาคอยดูแลความปลอดภัยให้ค่ะ
เราออกมาแสดงสัญลักษณ์แสดง ความรู้สึก
และความผูกพันที่เรามีต่อสถาบัน
เพราะว่าสถาบันโดนเราเรา เรารู้ว่าสถาบันโดนรังแกครับ
โดยที่ไม่มีความชอบธรรม

เราก็ คือจำเป็นที่จะต้องออกมาปกป้องสถาบัน
เพราะสถาบันของชาติ คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ
เป็นเป็นวัฒนธรรมขนบธรรม
เนียมประเพณีในระบบการปกครองของไทยมา